แต่อิ่มน้ำสำราญกันแล้วไปออกกำลังกายกันบ้างดีกว่านะครับ
โอ้โหเรื่องของการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญทำให้สุขภาพร่างกายนั้นแข็งแรง
เดี๋ยวจะพาไปดูการแข่งขันกีฬาของเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านนะครับ
ที่เขาเรียกเสียงฮือฮาแล้วก็ความสนุกสนานกันได้ทั้งงานเลยทีเดียวครับ
โอ้โหสนุกสนาน
ไงล่ะโอ้โหแต่ละคนนี่
จัดเต็มกันเลยทีเดียวไม่มีใครยอมใครหรอกบอกให้

ส่วนที่เห็นอยู่นี่เป็นบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาเทศบาลควนกลางเกมส์ครั้งที่ สิบสี่ นะครับ
ที่สนามกีฬากลางโรงเรียนนางเอื้อยวิทยาตำบลควนกลางอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการเล่นกีฬานะครับสร้างความรักความสมัครสมาธิสามัคคีกัน
แล้วก็เสริมสร้างพลานามัยให้กับคนในชุมชน
แล้วบรรยากาศที่เห็นนี่แบบนี้ครับเหล่าบรรดาผู้สูงอายุเจ้าหน้าที่ต่างนะครับ
ก็มาเล่นกันโอ้ยคนนี้ตามตาม เดี๋ยวคุณบอกว่ามันกีฬาอะไร โอ้ยพอแล้ว ทำไมอะกติกาเป็นไงเนี่ย กติกาคือทำ